ฉันจะพาไปดูปลาปลาตัวนี้ขี้ตกใจ
ก็มันคือ ปลาดุกอุย ปลาดุกอุยปลาดุกอุยที่เขาเลี้ยงคุณชนะ ปลาอะไร อุ้ยตกใจ
เขาบอกเลยว่าสามารถสร้างรายได้ปีนึงเนี่ยสองร้อยล้านเลยนะ

ขายได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ขายได้เยอะจริงนะเนี่ย
ไม่ธรรมดาแล้วล่ะคุณผู้ชมไปที่กาลสินเลยค่ะ
ที่ศูนย์การเลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุ๋ยชุมชนบ้านโปโล
หมู่สิบสามตำบลกรรมลาศัยอำเภอกรรมลาศัย

ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้เขาเลี้ยงปลาดุกบิ๊กอุยขาย
ในพื้นที่บ่อปลากว่าสามร้อยบ่อ

เขาจะต้องเคาะถังให้เกิดเสียงดังปั๊ก เนี่ยเป็นวิธีที่เหมือนกับให้อาหารสุนัขอย่างนั้นเลย
พอเคาะถังป๊อกเสร็จเขาก็มาเลยเหรอหวาน
ถูกต้องพอหวานไปแล้วปลาในบ่อก็มามาทาน
เขาเชื่อว่าการเคาะถังให้ดังเนี่ยแบบนี้ปลามันจะรู้แล้วถึงเวลาทานอาหาร
ก็ทำให้มันกินอิ่มอุดมสมบูรณ์และทำให้เขาสามารถสร้างรายได้ได้ต่อปี
เป็นหลายล้านบาททีเดียวเป็นล้านเลยแต่ละพื้นที่ลองปรับดูนะ
ถ้าหากว่าใครอยากลองเลี้ยงปลาแบบนี้บ้างค่ะ